คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของโจรหื่นโจรโรคจิต
งัดบ้านเข้าไปต้องการจะขโมยของแต่ยังไม่ขโมย

นอนดูหนังโป๊ะไปนอนบนที่นอนเขาไปนอนดมชุดชั้นในเขา

สำเร็จความไข้แล้วก็ไปสำเร็จใส่ทีวีที่บ้านเขา
เป็นคราบอสุจิเต็มไปหมดเลยฮะ
ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยคุณผู้ชม
นางสาวเพ็ญพิชชาพินิษมนตรีอายุ สามสิบห้า

ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจภูทรน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
หลังคนร้ายบุกเข้าไปขโมยของในบ้าน

แต่พอไปถึงเนี่ยโอ้โหไปพบร่องรอย
คนร้ายเปิดแอร์เปิดทีวีนอนดูหนังโป๊สำเร็จความไคร่
มีคราบอสุจิกระจายบนหน้าจอทีวีเต็มไปหมด
บนที่นอนมียาเสพติดสารเสพติดที่เสพอยู่
ก่อนจะขโมยทรัพย์สินไปหลายรายการ
ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายให้ได้

แล้วคนร้ายอาจจะทำร้ายคนในครอบครัวเธอก็ได้นะครับ
สงสัยอยู่คนเดียวคือคนข้างบ้านนะคะ
ที่เคยพยายามจะขึ้นบ้านหนูหลายครั้งแล้ว
ยันครอบครัวหนูอยู่กันไม่ได้ เดือดร้อนมาก
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลตรงนี้หน่อยค่ะ
เข้ามาก็พอยกคัทเอาท์ขึ้นอะไรขึ้นก็เห็นความผิดปกติ
มีซีดีอนาจารย์ซีดีโป๊แล้วก็ มีเหมือนอุปกรณ์เสพยาค่ะ
ใช่ค่ะ เข้ามารื้อค้นอย่างสบายใจ
เปิดแอร์นอนสบายใจเลือกค้นข้าวของ

ตำรวจเองก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็ไปยึดอุปกรณ์ที่ใช้งัดแงะเก็บตัวอย่างคราบ
อสุจิที่อยู่หน้าจอทีวีนะ
ก็มีชุดชั้นในเธอเนี่ยมีแผ่นหนังโป๊วางอยู่ต่างนานานะครับแล้วก็ส่งไปตรวจ ดี เอ็น เอ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ทราบตัวผู้ต้องสงสัยแล้วล่ะ
ก็เป็นชายอายุสามสิบถึงสามสิบห้าปี
ซึ่งผู้เสียหายก็บอกว่าช่วงหลายเดือนก่อนเนี่ย
คนร้ายจะปีนเข้าบ้านด้วยแต่แม่ของเธอได้ยินเสียงผิดปกติ
ก็เลยตะโกนเออะโวยวายคนร้ายก็เลยหลบหนีไป
ครั้งนั้นทราบตัวผู้ก่อเหตุว่าเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ
แต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้
ตัดสินใจพาแม่ไปอยู่กรุงเทพกระทั่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจก็สอบสวนพยานไปหลายปากแล้ว
ก็ทำให้ทราบว่าคนร้ายเข้าไปรักทรัพย์ในบ้านมาหลายครั้ง
พยานสังเกตเห็นว่าคนร้ายมักจะนำทรัพย์สินที่ขโมยไปเนี่ย
นี่คุณผู้ชมดูสิมันมีคราบเต็มไปหมดเลย
หน้าจอทีวีแบบนี้คือมาขโมยของเขายังทิ้งอันนี้ไว้ให้เขาดูอีกอะนะ
แม่นะทำไปได้ทีนี้พอ ขโมย เสร็จ เออน่าจะเอาไปให้เขานั่นนะเอาให้คนร้ายเอาไปเลยอยากได้เอาไป นะฮะทีนี้ น่าให้ซื้อทีวี คืนซะให้เข็ด เออเอาไปดูที่บ้านไปค่ะ
ตำรวจก็เลยยึดพัดลมคืนมาจากคนในหมู่บ้านเพราะว่ามีคนซื้อไปแล้วไง
ก็พาผู้เสียหายไปตรวจพัดลมตัวนี้ที่มีคนซื้อไป

จำตำหนิได้นี่แหละติดในบ้านฉันเอง
ขโมยตามตัวไม่ยากแล้วล่ะ

ออกหมายจับคนร้ายรายนี้ในข้อหารักทรัพย์ต่อไป
ก็น่าจะไม่ยากเพราะว่ามีคนซื้อเป็นพยานด้วย
ใช่ก็คงต้องจำหน้าค่าตากันได้บ้างแล้วนะคะ